คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สพบ้านเดือจังหวัดน้องคาย
เมื่อเช้านี้เองค่ะคุณผู้ชมมีผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังแล้วก็ตอนเช้าประมาณสักเก้าโมงนะคะ
แฟนสาวไปเยี่ยมก็เป็นการไปเยี่ยมตามเวลาเยี่ยมตามปกติ
แฟนสาวของผู้ต้องหาเยี่ยมเสร็จตำรวจบอกว่าต้องนำตัวผู้ต้องหาคนนี้
ออกจากห้องขัง เพื่อไปห้องสอบสวนเพื่อที่จะสอบปากคำเพิ่ม ครับ
ตำรวจบอกมันห้องมันใกล้กันนิดเดียวไม่ใส่กุญแจมือ
เห็นว่าห้องใกล้ห้องใกล้นิดเดียวเดินไม่กี่ก้าวถึง
ไม่ใส่กุญแจมือแล้วผู้ต้องหาคนนี้อาศัยจังหวะตำรวจเผลอ
วิ่งหนีออกไปเลยค่ะ นี่คือแฟนเขานะฮะเสื้อดำเสื้อวอร์มเนี้ย
แล้วแฟนสาวที่ไปเยี่ยมเนี่ยยังไม่กลับรออยู่หน้าโรงพักอ่า
นู่นอะ ขี่จักรยานยนต์อยู่ตรงนู้นอะ ใช่ แล้วแฟนสาวก็พาหนีไปเลย
วิ่งกวดไปนี่คือแบบไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แฟนเลยนี่ค่ะ
นายธีรพัฒน์ร่างกายอายุสามสิบเจ็ดค่ะเป็นชาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
เป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาบ้าสองพันยี่สิบเก้าเมตรนะคะนี่ค่ะ
คือคนที่ฉวยโอกาสวิ่งออกไปแฟนสาวขี่รถจักรยานยนต์
สตาร์ทเครื่องรออยู่แล้วพาหนีนะคะ คือถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่หน้าห้องขังอะจะเห็นว่าไม่ได้ใส่กุญแจมือ เห็นไหม ใช่ค่ะ
เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย อ่าแล้ว ไม่ได้ใส่กุญแจมือค่ะ
ตำรวจเขาบอกว่าห้องมันใกล้กันเขาบอกแบบนี้
ห้องสอบสวนกับห้อง คุมขังนิดเดียว ห้องขังกับห้องสอบสวนใกล้กัน
เลยไม่ใส่กุญแจมือ คือเมื่อสามกรกฎาคมอะค่ะ โอ้โห
ยาบ้าของกลางเนี่ยสองพันยี่สิบเก้าเมตรนะคะ
ก็ส่งสพบ้านเดือดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายก็อยู่ในห้องขังของโรงพักค่ะ
โมงเช้าวันนี้แฟนสาวอายุสิบเก้านางสาวบุษกรผาทองไปเยี่ยม
ก็เป็นเวลาเยี่ยมปกติตำรวจก็ให้เยี่ยม
ตำรวจที่เป็นสิบเวรนะคะก็เบิกตัวนายธีรพัฒน์ผู้ต้องหาออกมาเพื่อสอบปากคำเพิ่ม
แล้วตำรวจบอกว่าห้องขังกับห้องสอบสวนใกล้กันนิดเดียว ไม่ใส่กุญแจมือโอ้โห อืม
จังหวะนั้นแหละคือตัวแฟนสาวที่เยี่ยมเสร็จเขาก็ยังไม่ไปไหนไง
อยู่สตาร์ทรถจักรยานยนต์รออยู่หน้าโรงพักอะครับ
แล้วนายธิรพัฒน์ผู้ต้องหาฉวยโอกาสวิ่งออกไปเลย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แฟนสาวไปเลย
แล้วตัวผู้ต้องหาที่เป็นแฟนนุ่มเนี่ยวิ่งออกไปเห็นไหมคะซ้อนแล้วไปเลย

ตำรวจบอกว่าน่าจะนัดหมายกันล่วงหน้า
ผู้ต้องหากับแฟนสาวเหมือนเตรียมกันก่อน
งั้นเยี่ยมเสร็จทำไมยังรออยู่ที่หน้าโรงพักตำรวจถาม

จะเตรียมกันคุยกันแบบอย่าเพิ่งไปรอก่อนอะไรแบบนี้

เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเวลาที่มีผู้ต้องหาที่ถูกคุมขัง
อยู่ในสถานีตำรวจค่ะแล้วมีญาติมาเยี่ยมเนี่ย
เขาจะให้เยี่ยมแล้วคุยผ่านห้องกระจกกั้นนะฮะ

จังหวะนี้คงคุยกันแล้วแล้วก็เบิกตัวออกมาพอดี
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการส่งซิก
หรือว่าจะพูดอะไรกันก่อนหรือเปล่านิดหน่อย

แต่เบื้องต้นตำรวจเองก็ยอมรับว่าเป็นความเผลอเรอของตำรวจ
ที่ก็เห็นห้องใกล้นิดเดียวไม่ใส่กุญแจมือพาออกมาเลยแบบนี้

ยังไล่จับอยู่ อ่า ยังไล่จับอยู่นะคะคุณผู้ชม